มาร่วมแสดงความยินดีนะคะให้กับบรรดาบัณฑิตป้ายแดงค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงฤดูการของการรับปริญญาของคนในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ ค่ะ
รวมไปถึงนักแสดงหนุ่มหล่อคนนี้เจมส์จิรายุ เจมส์จิเรียนจบแล้วจ้า
ขึ้นแท่นบัณฑิตป้ายแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ
บรรยากาศในวันรับจริงนี่ก็โอ้โหคลึกคลื้นนะคะมีทั้งครอบครัว
ผู้จัดละครอย่างพี่ปิ๊กชาญฉลาดเนี่ยเขาก็ไปด้วย
คนใกล้ชิดรวมไปถึงแฟนคลับมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ
ทางด้านนางเอกร่วมช่องอย่างน้ำตาลพิจักษณาที่สำเร็จการศึกษาจากรั้วมหาวิทยาลัยเดียวกัน
ก็เผยว่าแฮปปี้สุดแถมยังได้กำลังใจดีจากหนุ่มคนสนิทอย่างไผ่พาทิศ

ได้เป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งในชีวิตครับ
แม่แล้วก็มีเมื่อเช้ามีพี่เกดมา

มาแฟนคลับเมื่อวานก็เรียกว่า

ถือว่าเป็นวันที่เราสำเร็จมาอีกขั้นหนึ่ง
ก็คว้าใบปริญญามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจ นิเทศศาสตร์ค่ะสาขาภาพยนตร์และวิดิทัศน์ค่ะก็เป็น ตรงกับสายที่เราทำงานอยู่ตอนนี้เลยอะไรเงี้ยในปริญญาตรีเนี่ยเราเรียนในเรื่องของ งาน
การบันเทิงในเรื่องของเบื้องหลังมาเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยปโทอาจจะต่อยอดทางธุรกิจ
ก็อาจจะไปเรียนในสายบริหารมากกว่า
ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ส่วนครอบครัวมิดชัยก็ปลื้มชนิดที่ยิ้มไม่หุบเลยนะคะ

เพราะว่าน้องแป้งพรพัชนกลูกสาวคนสวยของพี่เอชายา
ก็สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรังสิตในปีนี้เช่นเดียวกัน
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยสู้หนักมากนะ
เพราะต้องเดินสายเล่นลิเกไปด้วย

ฝากคุณแม่เองก็ตื้นตันจนน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนคุณพ่อเอของเราบอกว่าดีใจมากเลย
ได้มาร่วมงานสำคัญของลูกได้อย่างเปิดเผยสักทีค่ะ

แล้วก็ตอนแรกหนูไม่คิดว่าจะเรียนจบตามหลักสูตรนะคะ
พูดตรงเพราะว่าบางทีงานลิเกเยอะอะไรอย่างนี้

แต่ก็วันนี้สำเร็จแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะ
พี่เองเนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะมาแสดงความยินดีกับลูกแบบนี้

เพราะว่าเคยมาในมของน้องแป้งเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้เปิดตัวเปิดข่าวนะครับ
พี่มาพี่ก็นั่งอยู่แต่ได้แต่แค่ในรถ
ดิฉันเชื่อว่าวันนี้เนี่ยน้องแป้งน่าจะมีความสุขแฮปปี้ที่สุดเลยนะคะ
ที่ได้เปิดตัวสักทีนึงที่สำคัญวันนี้คุณพ่อเนี่ย
ได้ไปร่วมงานอย่างเปิดเผยด้วย